คุณไปต่อที่เรื่องนี้ดีกว่าค่ะคุณจักรจันทร์อคัมซิรินะคะ
ด้วยเหตุที่ว่าเป็นนักแสดงสังกัดของวิกหมอชิดเหมือนกัน
คุณเป็นอดีตเหมือนกันนะคะกับคุณปูปรายาค่ะ
ก็เลยถูกจับเปรียบเทียบกันว่าเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยเออ
เมื่อหมดสัญญาไปแล้วเนี่ยทำไมจักรจันทร์ไม่เข้าไปสวัสดีปีใหม่เหมือนปูไปยาบ้างนะคะ
แต่ปูปายาเนี่ยก็เข้าไปสวัสดีผู้ใหญ่ในวิกหมอชิดค่ะ
งานนี้นะคะจักรจันทร์รับว่าไม่ซีเรียสเลยค่ะที่คนจับโยงกัน
ส่วนตัวนะคะวางแพลนไว้แล้วค่ะว่าจะหาเวลาเข้าไป
ส่วนงานก็ยังมีเข้ามาเรื่อยค่ะแต่ยังไร้เงาบ้านหลังใหม่มาทาบทามเซ็นสัญญานะคะ
จริงแล้วคือปกติก็เพิ่งจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะวันที่ครบรอบช่องอะค่ะ
ก็เพิ่งไปมาอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ก็กลับว่าจะเข้าไปสงการอยู่แล้วเพราะปกติตอนที่อยู่ช่องก็จะเข้าไปช่วงสงการปีใหม่ไทย
มันเป็นโอกาสจังหวะมากกว่าค่ะคือเราก็ทำงานทุกวันอะใช่
เราก็อยากแบบว่าไปแล้วก็ได้มีเวลานั่งคุยกับน้องเพื่อนในนั้น
ดีนะคะแฮปปี้ดีค่ะปกติดีเพราะว่าจันอย่างที่บอกว่าก็ออกมาด้วยดีก็คือหมดสัญญาปกติ
ยังมีการติดต่อพูดคุยกันปกติ มีค่ะมีค่ะติดต่อพูดคุยปกติเลย
การที่เราได้ร่วมงานกับคนใหม่ทีมงานใหม่ก็ทำให้เราได้พัฒนาฝีมือพัฒนาตัวเองด้วย
ไม่ค่ะด้วยความที่เรายืนยันบอกไปแล้วว่าถ้าจากช่องเจ็ดเราไม่เซ็นก็ไม่เซ็นไม่เซ็นแล้วค่ะ
อิสระก็คืออยากทำอะไรที่ที่อยากทำแล้ว นักแสดงหลายคนที่หมดสัญญากับช่องเจ็ดนะคะ
ก็จะตอบคล้ายกับคุณจักรจันทร์ค่ะว่าเออถ้าไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องนี้แล้วนะคะ
หมดกับช่องเจ็ดแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะไปเซ็นสัญญากับช่องไหนแล้วค่ะ
อยากจะทดงานรองใหม่ใหม่นั่นเองนะคะ ถามเรื่องงานไปแล้ว
ครั้งนี้ค่ะก็มาถามเรื่องความรักกันบ้างนะคะ
นักแสดงสาวค่ะก็แย้มเรื่องหัวใจแบบขำนะว่าไม่แห้งเหี่ยวนะคะ
มีคนเข้ามาเรื่อยจ้าแต่ด้วยความเป็นคนเลือกเยอะค่ะ

ไม่เหี่ยวค่ะไม่เหี่ยวค่ะ แรงนะแต่

ไม่มีค่ะไม่มีค่ะใช่
เลือกเยอะด้วยก็ต้องดูไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากรีบรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จากประสบการณ์จากตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มีให้เห็นเยอะก็เลยรู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน
ถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้เราอยู่คนเดียวมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนอะไร
มาแล้วยังแฮปปี้แต่ถ้าสมมุติว่ามีแฟนแล้วต้องคอยกังวล
ต้องคอยดูโทรศัพท์ต้องคอยแบบหงุดหงิดอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามีแล้วยังไม่เวิร์คก็อยู่คนเดียวดีกว่า
หลายคนก็แซวนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์รักครั้งเก่าหรือเปล่าที่เราก็รู้กันดี
เลยทำให้คุณจักรจันทร์เลือกคู่มากขึ้นเพราะพักหลังน้อยมาก
ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้อ่านข่าวของจักรจันทร์เนี่ยส่วนใหญ่จะอ่านในเรื่องของการ
เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวไปเจอน้องหมาน้องแมวต่าง
แล้วก็ให้การช่วยเหลือแบบนี้มากกว่านะคะ